ในช่วงต้นรายการนะครับเริ่มต้นที่ข่าวสำคัญนี้ครับ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงยกนพประดนมหาเสวตชัดยอดพระเมรุมาตร
ซึ่งเป็นเครื่องประกอบพระบรมราชอิสริยยศในพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรครับ
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาทีวานนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยพระเจ้าหลานเธอ
พระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัฐไปยังพระเมรุมาตรมณฑลพิธีท้องสนามหลวง
โดยมีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราช
ชกุมารี เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จที่หน้าพระที่นั่งทรงธรรม
จากนั้นพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ประธานกรรมการอำนวยการจัดงานพระราชพิธี
ถวายพระเภิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทร
มหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาศบพิษ
กราบบังคมทูลรายงานการสร้างพระเมรุมาตรทรงบุษบกเก้ายอด
โดยยอดกลางเป็นบุษบกใหญ่มีเจ็ดชั้นเชิงกรอน
ล้อมด้วยบุษบกขนาดเล็กลดหลั่นตามมุมทั้งสี่

โดยแนวคิดส่วนหนึ่งของการสร้างพระเมรุมาตรให้มีบุษบกเก้ายอด
เพื่อให้เลขเก้าเป็นสัญลักษณ์ที่สื่อแทนถึงความเป็นพระเมรุมาตร
รัชกาลที่เก้าเพื่อถวายพระเกียรติอย่างสูงสุด
ในการนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระดำเนิน
ไปยังที่ประดิษฐานนพประดนมหาเสวตชัด
ทรงพระสุราย ทรงเจิมนพปฎลมหาเศวตฉัตร
และทรงยกนพประดนมหาเสวตชัด

ที่เป็นเครื่องประกอบพระบรมราชอิสริยยศ
ในพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ซึ่งเมื่อนพประดนมหาเสวตชัด

สายสูตรคืนอธิบดีกรมศิลปากร
รับไปผูกไว้ที่เสาบัว
สำหรับนพพดลมหาเสวตชัด

มีขนาดความกว้างหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตร

ถือเป็นฉัดสำหรับพระมหากษัตริย์
ทรงรับพระบรมราชาพิเศษ
ตามโบราณคติยราชประเพณีแล้วครับ